ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะมันเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นแถววังหลัง
แถวสิริราชเมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วตอนแรกนะ
คนก็บอกว่านี่คือตำรวจมาทำอะไรมาสกัดจับยาบ้ามาสกัดจับคนเมา
แล้วขับหรือเปล่าเพราะตำรวจเนี่ยมีการยิงยางรถ
ถามว่าทำไมตำรวจต้องยิงยางรถ
พฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้ชนไปแบบดะเลยเจ็ดคันค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยสองจังหวะนะ
ในรถลูกชายขับรถแล้วก็มีแม่นั่งมาด้วย

พยายามที่จะมาเคาะเรียกให้คนขับลงมา
ตำรวจมาเคาะแล้วนะใช่ค่ะแต่คนขับยังไงฮะ
คนขับไม่ลงมาไม่พอค่ะยังเร่งคันเร่งแล้วก็ขับหนีไป
หลังจากนั้นก็เลยไปชนรถชาวบ้านอีกรวมแล้วเจ็ดคัน
เสียงปืนที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้

ที่เสียงปืนที่คุณผู้ชมได้ยินคือตอนเน็ตจังหวะนี้
ตำรวจไปยิงสกัดยางล้อของเขาสองครั้ง

คนอยู่เยอะเลยตกออกตกใจกันชาวบ้านตกใจหมดเลยฮะ
ใช่ค่ะนี่ตำรวจจราจรสอนอบางกอกน้อย
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยคือมันเป็นเหตุระทึกจริงเนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้พอเปิดรถสีแดงมานะ

ทีนี้ก็เลยต้องประสานกู้ชีพให้มารับไปที่โรงพยาบาลสิริราชก่อน
เขามีโรคประจำตัวคือโรคลมชัก
ไม่ได้มีเจตนาจะขับขี่หลบหนี
อันนี้คือข้อมูลที่ตำรวจบอกแต่ตำรวจบอกว่าเอาจริงผู้ก่อเหตุผู้ต้องหาจะอ้างอะไรก็ได้
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องพิสูจน์กันต้องให้ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อน

ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยค่ะเมื่อเช้านะนักข่าวของเราเนี่ยก็ไปที่สนบางกอกน้อย
รถทั้งสองคันทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับรถผู้เสียหายคุณโสพล
คุณโสพลก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นติดไฟแดงตามปกติเลย
แล้วจู่รถโดนชนกระแทกจนหัวเขาเหวี่ยงแม่ก็หัวแตกด้วย
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเขาต้องลงอีกฝั่งนึงนะเพราะประตูฝั่งเขาเปิดไม่ได้
รวมถึงเขาบอกด้วยว่าถ้าเกิดเขาชักกระตุกจริง
อย่างน้อยพอมาเจอที่สอนอควรจะมีการขอโทษสิไม่ใช่ไม่ขอโทษอะไรเลย ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวคุยกับพี่ชายของผู้ก่อเหตุ
พี่ชายบอกแบบนี้บอกว่าน้องชายจะไปฉีดยาที่สิริราช

ก่อนหน้านี้ช่วงสามปีที่ผ่านมาน้องเคยมีอาการลมชักมาแล้ว
ตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่แล้วเรื่องรถเนี่ยก็มีการพูดคุยกันแล้ว
เดี๋ยวจะชดใช้ให้นะคะ
เหตุการณ์ระทึกเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ